ติดตามข่าวกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะคะ
นายวิทยาแก้วพรดัยค่ะก็มาเปิดเผยถึงเรื่องข้อมูล

เรียกร้องอยากให้นายกรัฐมนตรีเปิดทางให้ตัวเองเข้าให้ข้อมูลในเรื่องนี้
โดยเฉพาะตำแหน่งระดับผู้กำกับการเนี่ยเปิดเผยว่าราคาสูงถึง ห้า ล้านถึง เจ็ด ล้านบาททีเดียวค่ะ
นายวิทยาแก้วพระใดอดีตสมาชิกสปทและอดีตแกนนำกปปส.
ได้เปิดเผยว่าได้รับการร้องเรียนจากนายตำรวจทั่วทั้งประเทศ ว่ามีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งตำรวจ
กลุ่มดังกล่าวจะมีการยื่นข้อเสนอว่าถ้าอยากเลื่อนตำแหน่งต้องเสียเงิน
แต่ถ้าหากไม่เสียเงินจะถูกโยกย้ายไปพื้นที่อื่นค่ะ
โดยมีบางคนเนี่ยจ่ายเงินไปแล้วแต่ไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง
นายวิทยายังบอกด้วยว่าข้อมูลที่ได้รับมานั้น พบว่าระดับผู้กำกับการ มีการวิ่งเต้นเงินสูงถึงตั้งแต่ ห้า ล้านถึง เจ็ด ล้านบาทไปแล้ว
ส่วนถ้าเป็นระดับสารวัตรราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทถึง สองล้านบาท ก็ถือว่าเป็นราคาตั๋วเด็กนะคะ
เรื่องทุจริตนี้ถ้าหากไม่มีการปราบปรามจะทำให้คนที่ตั้งใจทำงานจริงๆหมดกำลังใจ
เพราะคนทำงานจริงก็ไม่กล้าออกมาพูดนะคะ
จึงอยากเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลงไปฟังเสียงสะท้อนของตำรวจดูบ้าง
นายวิทยายังกล่าวด้วยว่าถ้าหากคนที่จ่ายเงินไปแล้วไม่ได้รับตำแหน่ง
ก็ให้เดินทางมาหาเขาค่ะ พร้อมที่จะเป็นคนกลางพาไปพบกับนายกรัฐมนตรีให้
อย่างไรก็ตามก็มีกระแสข่าวเพิ่มเติมมานะคะ
ว่ามีกลุ่มนายตำรวจนับสิบนายที่จ่ายเงินให้แก่ภรรยาลับๆของนายตำรวจระดับบังคับบัญชาชั้นสูง
เป็นค่าผ่านทางในการเลื่อนตำแหน่ง
ซึ่งกลุ่มนายตำรวจเหล่านี้ก็เตรียมตบเท้าเข้าพบเพื่อขอเงินคืน
เพราะว่าวงเงินที่จ่ายไปนั้นก็รวมแล้วกว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ